กับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มคุณบีมประพังกรค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีงานชาปนกิจนะคะ
ซึ่งก็มีครอบครัวนะคะญาติสนิท
รวมไปถึงเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัย
ครั้งสุดท้ายกันมากมายจริงเลยค่ะคุณผู้ชม

คุณแม่ดาวิกาซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องบีมท่านนี้แหละค่ะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกค่ะ
คุณแม่เปิดใจนะคะทั้งน้ำตาเลยค่ะในหลากหลายความรู้สึกนะคะ

ความเสียใจแล้วก็ความทราบซึ้งใจ
ที่มีคนรักลูกชายมากมายขนาดนี้ค่ะ
คุณแม่เผยคำพูดสุดท้ายนะคะที่ได้คุยกับหนุ่มบีมนะคะ

ซึ่งแม้ว่าคำนี้นะคะก็คือจะไม่ได้เป็นไปตามที่พูดไว้
แต่คุณแม่ก็ยอมรับนะคะว่าอยากให้ลูกชายหลับให้สบาย

คุณผู้ชมมาดูช่วงพิธีฌาปนกิจนะคะ ก็มีเพื่อนสนิทญาติสนิทนะคะ รวมไปถึงคนบันเทิงมาร่วมงานจำนวนมากนะคะ โดยมีช่วงหนึ่งค่ะหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ ก็คือช่วงที่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทขึ้นกล่าวอะไรค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือออกัสวชิรวิทย์นะคะ นักแสดงหนุ่มบิ๊กพระรามสี่นะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทหนุ่มบีนเนี่ยแหละค่ะ คือเรียนกันมาตั้งแต่
เข้าก่อนเข้าวงการนะคะอยู่กันมาเล่นละครด้วยกันมา
มีหลายอย่างที่คล้ายกันค่ะ
ซึ่งออกัสนะคะก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนภายหลัง
ด้วยความเสียใจนะคะว่าเสียดายที่ครั้งสุดท้ายที่เพื่อนคนนี้โทรมา
แล้วตัวเองก็ไม่ได้รับสายด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
หลังก็ได้พูดคุยกันบ่อยครับ
เขาก็จะชอบโทรมาปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรในชีวิตเขา
คือผมรู้เลยว่า ครั้งนั้นเขาต้อง
เขาต้องโทรปรึกษาผมอีกแน่
แต่ผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้รับ
ก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้รับไม่ได้คุยกันเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้

เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากจริงใจมาก

ผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงรอยยิ้มเขาแววตาเขา
แล้วก็เสียงหัวเราะของเขา
ที่ มันมีแต่ความจริงใจที่ให้เพื่อนมาเสมอ
ค่ะนะคะส่วนคนที่ยืนข้างก็คือน้องเงิน
น้องเงินคือพระเอกที่เคยเล่นซีรีส์วายกับน้องบิม

นะคะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบีมอีกครั้งหนึ่งค่ะ